ในการที่จะลุ้นเข้ารอบเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับ

คือทีมไทยเนี่ยเล่นเสมอกับเกาหลีใต้เนี่ย
ก็เพียงพอต่อการที่จะเข้ารอบแล้วนะครับ
โดยที่ไม่ต้องไปลุ้นผลคู่ระหว่างเวียดนามกับทางมาเลเซีย
แต่ว่าเกาหลีเองเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยพวกเขาต้องเอาชนะไทยให้ได้นะครับ
ถ้าเกิดเสมอเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
มาเลเซียขาดลอย สามศูนย์ ในศึกชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายเนี่ยนะครับของกลุ่มสี่นัดสอง
ก็มีสี่แต้มจากสองเกมเงื่อนไขการเข้ารอบครับ
นัดต่อไปหากฟอร์มดีทีมไทยชนะเกาหลีใต้
ก็จะมีเจ็ดคะแนนนะครับเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย

ก็เล่นเพียงแค่เสมอกับเกาหลีใต้
ก็เพียงพอนะครับถ้าเสมอเนี่ย

เสมอศูนย์ศูนย์จะเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่ม

ในการพบกันตามกฎมินิลีก

เพราะว่าจะยิงได้หนึ่งเสียหนึ่งนะครับ
อันนี้คือเป็นมินิลีกของการเจอกันแค่สามทีม

จะมีสถิติยิงได้นะครับ

เสียรวมในการเจอกันกับทุกทีมในสายว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มส่วนเกาหลี
ใต้ตกรอบนะครับเพราะว่าจะยิงได้สองเสียสองตามกฎมินิลีกเท่านั้นแต่
ถ้าเกิดไทยเสมอเกาหลีใต้ สองสอง นะครับ ไทยจะแซงเวียดนามเป็นแชมป์
กลุ่มด้วยประตูได้ที่มากกว่าตามกฎมินิลีกโดยรองแชมป์จะเป็นเกาหลี
ใต้ส่วนกรณีไทยแพ้นะครับแพ้เกาหลีใต้เนี่ยยังมีโอกาสเข้ารอบแต่
ต้องลุ้นให้เวียดนามไม่ชนะมาเลเซียในเกมสุดท้ายครับ ทางโค้ชโย่ง
คุณซื้อของทีมก็ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างแรกต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนที่ผ่านแรงกดดันมาได้และคว้าสามแต้มตามต้องการ
ชนะเกมนี้ขอมอบให้กับแฟนฟุตบอลไทยทุกคนเกมต่อไปเจอเกาหลีใต้ไม่ใช่งานง่าย
แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วล่ะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นตั้งแต่ยังไม่ผ่านครึ่งแรก
ซึ่งจะเห็นได้ทั้งสองนัดที่ผ่านมาโค้ชโย่งก็บอกว่าให้โอกาสนักเตะทุกคน
หากใครลงไปเล่นแล้วยังตื่นเต้นตอบโจทย์ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนมันไม่ใช่ความผิดพลาดส่วนบุคคล
แต่ที่เปลี่ยนตัวเร็วเพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสถิติของนิโคลัสมิเคลสันหลังจากเกมที่ชนะมาเลเซีย สามศูนย์ เนี่ยนะครับ
ก็มีส่วนในการพาบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายสิบครั้งก็เป็นอันดับสองของทีม
จ่ายบอลห้าสิบหกครั้งอันดับสามของทีมเปิดบอลสองครั้งอันดับหนึ่งของทีมนะครับ
แล้วก็เลี้ยงผ่านคู่แข่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยลูกกลางอากาศชนะคู่แข่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ได้มาหนึ่งแอสซิสต์จากการผ่านบอลให้กับชันรงค์พรหมศรีแก้วทำประตูได้ครับ
ก็นำลูกทีมฝึกซ้อมมาที่สองเพื่อเตรียมความพร้อม
เกมแรกที่อุสเบกิสถานครับ
ก่อนการซ้อมมาโน่ให้นักเตะเข้าฟิตเนสเสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย
ก่อนจะเพิ่มความเข้มข้นในการซ้อมด้วยการเน้นการเข้าทำ
และการป้องกันเกมลุกของคู่แข่งแบบสองต่อหนึ่ง
ซึ่งใช้เวลาทั้งสิ้นชั่วโมงครึ่งนะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นการซ้อมเต็มรูปแบบ
แล้วก็ลงรายละเอียดแท็กติกเพื่อให้นักเตะอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด

โปรแกรมของทีมไทยชุดใหญ่

แล้วก็สิบเอ็ดมิถุนายนเจอกับศรีลังกาสองเกมนี้เตะหนึ่งทุ่ม
เริ่มเข้าสัญญาณ หกโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ
แล้วก็สิบสี่มิถุนายนเจอกับอุซเบกิสถาน
นัดนี้จะเตะกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับเข้าสัญญาณสี่ทุ่มสิบห้าครับ
ส่วนทีมไทยเจอปัญหาเรื่องของอาหารครับ
การไปอยู่ที่อุสเบย์ก็อาจจะ ถูกปากนักกีฬายากหน่อยเหมือนกันนะครับ
ว่ามีหลากหลายเชื้อชาติด้วยนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาที่เป็นพวกลูกครึ่งนะครับมาใหม่เนี่ยนะครับ
ก็มีการหาอาหารญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีที่อยู่เมืองใกล้เคียง
เป็นเมนูที่นักกีฬาคุ้นเคยมาให้เป็นที่เรียบร้อย
ส่วนอาหารไทยนะครับก็พยายามประสานจัดหาเช่นกันแต่ติดข้อจำกัดหลายอย่าง
เพราะว่าที่เมืองนาบันกันเนี่ยไม่มีร้านอาหารไทยแล้วก็ต้องขนส่งนะครับจากเมืองทัชเคนนะครับ
ซึ่งต้องใช้เวลาขนส่งราวหกชั่วโมง
ทีมไทยนะครับก็ไม่กังวลเรื่องอาหารแล้วครับสุดท้ายมาดามก็สั่งอาหารไทยให้รับประทานทุกมื้อทุกวัน
ด้วยเมนูที่หลากหลายอยู่แล้วล่ะครับ